คุณผู้ชมคะประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติเลยนะ
เพราะว่าทะเลเราสวยมากจริง

ไปนั่งชายหาดโอ้โหก้นบุหรี่เต็มเลย

บางคนที่แบบสูบบุหรี่ริมชายหาดแบบนี้
มันก็เป็นมลภาวะเพราะส่วนใหญ่คนก็พาครอบครัวไปพักผ่อน

เพราะฉะนั้นค่ะทางรัฐบาลเขาก็บอกว่าเขาเล็งเห็นถึงปัญหานี้
แล้วเขาอยากจะจัดระเบียบให้ชายหาดเราเนี่ย

แล้วก็จะได้ไม่มีผลกระทบที่ไม่ดีต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วย
เลยจะมีการออกกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ที่ชายหาด
เรื่องนี้เป็นยังไงติดตามฟังพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

วันนี้ก็จะเป็นทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวดีของคนที่แพ้บุหรี่คนที่ไม่สูบบุหรี่คนที่แพ้ควันบุหรี่ แต่ว่าข่าวร้ายสำหรับคนที่สูบบุหรี่ซึ่งก่อนหน้านี้การ
ธารณะก็มีกฎหมายห้ามมานานแล้ว เจาะจงพื้นที่ตรงนั้นห้ามสูบตรงนี้ห้ามสูบ
คราวนี้พอมาถึงเรื่องชายหาดห้ามสูบบุหรี่
เขากำหนดไว้นำร่องเนี่ยยี่สิบชายหาดชายหาดดังทั้งนั้นแหละครับ
เหตุผลเรื่องนี้เบื้องต้นเนี่ยเพราะเขาบอกว่ามีข้อมูล
นี่เขาบอกมีข้อมูลที่น่าสนใจว่า
ในชายหาดดังเนี่ยเขาไปเขาไปหยิบข้อมูลเอาข้อมูลมาชายหาดป่าตอง
ชายหาดป่าตองเนี่ยปรากฏว่ามีความยาวสองกิโลเมตรครึ่ง
พบก้นบุหรี่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า มวนก้นบุหรี่นะ
เรื่องนี้ต้องขอคุยกับคุณหมอ
ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธุกิจหน่อยครับ
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ

คนสูบบุหรี่เขาบอกว่ามันเกินไปไหมชายหาดเนี่ย
ทำไมต้องห้ามต้องห้ามสูบบุหรี่
ความจริงเนี่ยนะฮะ ในในอเมริกาเนี่ยมันเริ่มมาตั้งตั้งแต่ยี่สิบปีแล้ว

เขตการปกครองที่อยู่ชายหาด

ครับเหตุเหตุเหตุผลจริง ๆ เพราะควันบุหรี่ตกค้าง

หรือว่าก้นบุหรี่อันไหนอันไหนสำคัญกว่า
มันมีสี่เหตุผลนะฮะที่เขาออกกฎหมายนี้นะครับ
อันดับแรกเนี่ยเรื่องก้นบุหรี่

เขาบอกว่าเนี่ยครอบครัวการร้องจากครอบครัวที่ไปเที่ยว
มีเด็กเล็กเขาวางเด็กลงไม่ได้
ต้องอุ้มเพราะว่าเด็กเด็กมันคลานไปแล้วมันเอาก้นบุหรี่เข้าปาก
อันนี้เป็นเหตุหนึ่งนะฮะเรื่องเรื่องความสกปรกเรื่องอะไร
เหตุที่สองเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยเขาบอกเขาพาลูกไปท่องไปเที่ยวไปอะไรเนี่ย
เขาไม่อยากให้ลูกเขาไปคุ้นเคยเห็นเห็นภาพคนสูบบุหรี่

เหตุที่สามซึ่งจะเป็นเรื่องของสุขภาพ
ไอ้ควันบุหรี่นะฮะอนุภาคเล็กที่มาจากควันบุหรี่
มันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในในใกล้ๆคนสูบบุหรี่มากกว่า
ในที่ห่างออกไปนะครับ
ตรงนี้ขอแทรกนิดคุณหมอครับ ครับครับ
คนก็บอกชายหาดเนี่ยมันโล่งแล้วลมก็พัดอยู่ตลอด

นักวิชาการท่านบอกว่าควันบุหรี่มือสองทำให้ชายหาดมีฝุ่นอันตรายสูงกว่าปกติ ยี่สิบเจ็ด เท่า
อันนี้ก็เป็นงานวิจัยของเราเองของมหิดลนะฮะ ครับ
แต่ที่แคลิฟอร์เนียก็สรุปออกมาคล้ายคลึงกันนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผลกระทบเรื่องสุขภาพ เอ่อมันมันพูดระยะยาวมันพูดยากไง นะฮะ อ่า ครับ
ระยะสั้นมันมีแน่นะฮะระยะยาวเป็นยังไงไม่รู้
นะฮะหมายความว่าเปลี่ยนค่านิยมในสังคม
จำกัดพื้นที่ว่างั้นเถอะ จำกัดพื้นที่มากขึ้น อ่าเพราะฉะนั้นมันก็
เราก็จะเห็นว่าไอ้การห้ามสูบบุหรี่เนี่ยมันเกิดในชายหาดมันเกิดขึ้นในรัฐที่เขาเขาจริงจังกับการควบคุมยาสูบ
ยิ่งยิ่งจริงจังมากๆเนี่ยไอ้นี้ก็เกิดขึ้นแคลิฟอร์เนียเอ่ออย่างอย่างแคลิฟอร์เนียอย่างแมสซาชูเซตส์ นะฮะอะไรพวกนี้นะฮะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เขาก็ว่าอันนี้เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของการควบคุมยาสูบ ร่วมกับมาตรการอื่นๆนะฮะ การ ฮะฮะ ครับ
โฆษณาการขึ้นภาษีการห้ามเด็กเข้าถึงอะไรนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสี่เหตุผลนะครับ
แต่ว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยแม้ว่าหลักฐานที่จะพิสูจน์จริงๆว่าการได้รับควันบุหรี่มือสองจากชายหาดแล้วไปทำให้เกิดโรคอะไรเนี่ย
มันพิสูจน์ยาก แต่ว่าเขาใช้เขาใช้ตรรกะไง ในเมื่อมันมีสารพิษอยู่มัน ได้รับเข้าไปนะฮะครับครับ
มันก็ย่อม จะเป็นอันตรายต่อร่างกาย อันนี้คือเหตุผลที่อเมริกาเขาเขาออกกฎหมายนี้กันนะครับครับครับ
บ้านเราเนี่ยก่อนหน้านี้บรรดาสถานที่อุทยานทั้งหลายเนี่ยมีกฎหมายห้ามอยู่แล้วใช่ไหมครับ
กฎหมายห้ามฮะแต่ไม่ได้ระบุลงไปที่ชายหาด สวนสาธารณะอุทยานแห่งชาติเนี่ยกฎหมายห้ามอยู่แล้ว
ครับทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ คือเมืองนอกเนี่ยกฎหมายเขาออกมา การบังคับใช้กฎหมายเขาศักดิ์สิทธิ์ ครับครับ
คนที่เป็นประชากรของเขาหรือนักท่องเที่ยวเขาก็เขาก็ไม่กล้าละเมิด
แต่บ้านเราเนี่ยกฎหมายเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าการบังคับใช้มันไม่ศักดิ์สิทธิ์

ครับคืออันนี้นะฮะเท่าที่ผมค้นดูเนี่ย ในเมืองนอกเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้มงวดไป ไปตรวจตรานะ

เออความสำนึกฮะ มีป้าย ชัดเจนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมอืม ฮะฮะ
ไอ้ที่สามร้อยสิบเจ็ดเนี่ยมันห้ามทั้งหมดนะแล้วที่เหลือเนี่ยมันห้ามเป็นพื้นที่อะไรเงี้ยก็มีอีกไม่ได้นับเข้ามา ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่ามันเกิดที่แล้วอันนี้ก็คือ บริษัทบุหรี่นะเขาไม่เห็นด้วยนะ
เขาเสนอสามทางนะอันที่หนึ่งก็บอกว่าให้ให้ทำที่เขี่ยบุหรี่ เคลื่อนที่ไว้เยอะๆตามชายหาด นะฮะ
เพื่อเพื่ออำนวยความสะดวกคนสะดวกอันที่สองก็บอกให้จัดการทำความสะอาดหาดถี่ขึ้นถี่ขึ้น
อันที่สามก็บอกว่าไปให้ความรู้คนสูบบุหรี่ให้เกรงใจคนอื่น นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เขาคงต้องทำ อืม
แต่ว่าที่เขาห้ามเนี่ยเขาคงต้องทำหลายอย่างนะฮะอย่างเช่นต้องมีป้ายชัดเจนต้องมีการเตือนกันมีกันอะไรกัน
ครับ ครับ ครับ ขอความร่วมมือนะฮะ แล้วมันก็เกิดเป็นเป็นการปฏิบัติใหม่ขึ้นมาว่าเออที่หาดเราก็ไม่สูบนะ อื
เราก็สูบก่อนที่เราจะเข้าไปหาด ก็คงความความสะดวกมันลดลงนิดหน่อยอย่างเช่นคนสูบบุหรี่
เขาก็เข้าห้องประชุมเขาก็ไม่สูบอยู่ได้สองชั่วโมง นะฮะอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ฮะ
เป็นนอมที่มันเกิดขึ้นใหม่ในประเทศต่าง ครับครับอันนี้ถือว่าเป็นก้าวย่างอีกก้าวหนึ่งของการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ที่มีนัยสำคัญมากพอสมควรนะ จริงจริง
จริงนะฮะคุณสุภาพ อันนี้เริ่มมาจากกรมทรัพย์เขาเองเลย เรา ไม่ได้ไปเรายังไม่ได้ เรายังไม่อ๋อ ครับ
เราเห็นประเทศอื่นเขาทำอยู่ แต่ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเรายังไม่ได้คิดอันนี้นะฮะ ครับ
แต่ว่ามันก็มีเหตุผลถ้าเขาทำก็เป็นเรื่องที่ดี
นะครับอย่างที่ผมบอกเหตุผลประกอบหลายข้อของประเทศอื่นที่เขาใช้กันนะครับ

กรมทรัพย์เนี่ยตอนที่เขาห้ามอุทยานเขาก็มีเหตุผลว่าคนทิ้งก้นบุหรี่ไว้เดี๋ยวก็เกิดไฟป่งไฟป่า
แต่นี่มาชายหาดนี่ดูเหมือนว่าเรื่องสุขภาพจะเกี่ยวข้องมาก

อุทยานเนี่ยต่างประเทศเขาก็ห้ามเหมือนกัน เรื่องไฟเรื่องความปลอดภัย ครับ

เรื่องเรื่องหาดเนี่ยจะหนักไปเรื่องความสกปรกเรื่องของอะไรนะครับ

กฎหมายฉบับนี้จะมีผลเดือนพฤศจิกานี้เลยใช่ไหมคุณหมอครับ

เห็นว่าเขาเขาบอกพฤศจิกาแต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยผมก็ยัง ครับ
ครับเอาละครับก็ขอบพระคุณคุณหมอนะครับถือว่า

ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิจวาธีสัตุกิจครับ
เลขาธิการมูลนิธิ รณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่
ท่านผู้ชมครับแล้วก็มาถึงช่วง ท้ายของขีดเส้นใต้

มี บทกรอน ที่มาจากคลิปแล้วผมเคยนำมาเผยแพร่
เมื่อตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

แล้วเป็นบทกรรมที่ได้ถูกนำได้รับการนำไป แชร์กันต่อแพร่หลายมากที่สุด

เป็นบทกรอนที่เริ่มจาก

คนที่ทำคลิปเป็นฝรั่งครับ

คนไทยคงไม่กล้าทำคลิปเนี่ย

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

ฉะนั้นขอย้อนกลับไปดูคลิปชิ้นนี้อีกทีหนึ่งเถอะครับ

ผมขออ่าน ให้ด้วยนะครับ
เพราะว่าในจอท่านอาจจะมองเห็นไม่ค่อยถนัด
ซุปเปอร์แมนคือฮีโร่คนโปรดของผม
ผมเชื่อว่าซุปเปอร์แมนคือสัญลักษณ์
ของความดีงามทั้งหมดบนโลก
ชายผู้มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น
ชายผู้ยอมเผชิญกับอันตรายเพื่อช่วยเด็กสาวคนหนึ่ง
แต่ผมไม่เคยเชื่อว่าจะมีคน
ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนมันก็แค่นิยาย
จนกระทั่งผมได้เจอกับชายคนหนึ่ง
ชายที่ยิ่งใหญ่กว่าซุปเปอร์แมน
ชายที่ใช้ชีวิตของตนเองเพื่อคนอื่นอย่างแท้จริง
หัวใจของชายคนนั้นเต้นเพื่อคนของเขา
และชายคนนั้นก็ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรเลย
และชายคนนั้นก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ลองจินตนาการดูสิ
ถ้าคุณได้เป็นพระราชาคุณจะยอมทิ้งชีวิตอันหรูหรา
ทิ้งความสบายมาช่วยประชาชนเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีไหม
พระองค์ทรงงานอย่างยากลำบากเพื่อความ ผาสุขของปวงประชา
ไม่ว่างานนั้นจะยากเพียงใดพระองค์ก็
ไม่เคยย่อท้อ
มีพระภูมิที่ที่จะให้วากรงค์สมมุติได้
แม้ว่าจะทรงพระชวนหรือทรงเหนื่อยยากเพียงใด

ความสุขของประชาชนคนไทยก็มาก่อนเสมอ
พระองค์คือชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมได้รู้จัก
ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า
ซุปเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่คนที่มีพลังวิเศษมากมายมหาศาล
แต่เป็นคนที่มีใจที่แสนวิเศษ
ผมอาจจะไม่ได้มาจากประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
แต่ผมภูมิใจและพูดได้เต็มปากว่า
ผมอยู่ในประเทศนี้กับพระราชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
นี่คือคลิปที่ฝรั่งคนหนึ่งซึ่งมาอยู่ในเมืองไทย ได้จัดทำขึ้น
และก็มีแรงบันดาลใจกลายเป็นกรอนบทนี้ครับ
ไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมนในนิยาย
ไม่สามารถบินได้ไปทุกที่
แต่พระบาทย่างไปทั่วปัตตะพี
ซุปเปอร์แมนที่มีลมหายใจ

ในตอนจบ มีแต่เสียงกราบพระศพแล้วร้องไห้
ซุปเปอร์แมนช่วยมนุษย์เป็นราย
แต่พระองค์ช่วยไทยไว้ ทั้งแผ่นดิน

เพื่อสร้างแรงบัญชี
โดยอย่างที่มีมากเกินกว่า

ในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยทุกวันแบบนี้ก็จะมีทั้งกลอนจากคุณสุภาพ
ก็มีเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงราชการที่เก้า
ที่มีต่อประสบกรณิกรไทยมาให้ชมกันแบบนี้ทุกเที่ยงเลยค่ะ
ได้ชมแล้วก็ทราบซึ้งเหลือเกินนะฮะต่างชาติก็ทราบซึ้งคนไทยเองก็ทราบซึ้ง
นะครับในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ